ไปดูเรื่องของการสืบสารเรื่องของการต่อยอด

เพราะว่ามีนักศึกษาวัยสิบเจ็ดปีชาวสุโขทัย
เขาสนใจอนุรักษ์เครื่องสังคโลกครับ
ก็เลยเข้าเรียนหลักสูตรภายใต้โครงการปั้นดินให้เป็นทอง

ใช่ฮะไม่ได้ปั้นออกมาแล้วเป็นทองนะแต่ว่าเออ
ปั้นแล้วใช่ให้มีค่านะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคุณค่าของเขาคือการสืบสาร
การอนุรักษ์การต่อยอดเรื่องราวดีของสังคโลกไว้นะครับ
โดยนางสาวปพิชยาเกิดผาสุกอายุ สิบเจ็ด ปี
เป็นนักศึกษาปวชปีที่สองแผนกศิลปกรรมเซรามิก
หรือเครื่องเคลือบดินเผาวิทยาลัยอาชีวะสุโขทัยนะครับ
แล้วก็เพื่อนกำลังใช้ดินเหนียวคุณ
ปั้นขึ้นรูปองค์พระพิคเนตตามจินตนาการ
นางสาวปพิชยาเล่าว่าตัวเองสนใจเกี่ยวกับ
ศิลปะเครื่องปั้นดินเผาสังคโลก
มาตั้งแต่เรียนชั้นปฐมศึกษานะคุณ
โอ้โหตั้งแต่เด็กก็สนใจแล้วนะครับ

ก็ต้องยิ่งอนุรักษ์งานศิลปะประเภทนี้

ตัดสินใจเลยเข้าศึกษาต่อในระดับปวช
ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย
วิชาศิลปกรรมเซรามิก
นี่เลือกวิชานี้โดยเฉพาะเลย นะครับ

สามารถปั้นเครื่องปั้นดินเผาทุกประเภทได้อย่างสวยงาม
รวมถึงองค์พระพิคเนธลงรักปิดทอง
นี่องค์นี้พอปั้นเสร็จสวยไหมคุณ
นี่แหละองค์เซรามิกเป็นแบบนี้นะครับ
เคยส่งเข้าร่วมประกวดนะคุณ

ผู้ประกอบการอาชีวศึกษาแบบครบวงจร

คว้ารางวัลชนะเลิศระดับ ห้า ดาวมาครองได้สำเร็จ
นับเป็นรางวัลระดับชาตินี่
ที่คว้ารางวัลมาได้นี่ผลงานนะครับ
โดยนางสาวปพิชยาบอกว่า
ตั้งใจค่ะว่าหากเรียนจบหลักสูตร

ด้านของนายเพทายซื่อสัจพงศ์ผู้มนวยการ

ก็บอกเหมือนกันเรื่องของคนรุ่นใหม่นะครับ
บอกว่าให้รุ่นใหม่ได้เรียนรู้นะครับ
ได้เรียนรู้แล้วก็เห็นคุณค่าของเครื่องสังคโลก

ภายใต้โครงการปั้นดินให้เป็นทอง
ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีนักศึกษาให้ความสนใจน้อยมากนะคะ
แต่ว่าหากเรียนจบหลักสูตรไปแล้ว
ก็สามารถต่อยอดไปประกอบอาชีพได้นะคะ
ก็ต้องมีความชอบอยู่ในนั้นด้วย
พอความชอบเลือก เรียนเลือกเรียนแล้วก็ทำออกมาได้ดีแบบนี้ ครับ

นะครับขอบคุณในการต่อยอดสืบสารเรื่องราวดีแบบนี้

เมื่อกี้ขออภัยเจ็บคอคันคอเนอะ

ต้องวอร์ม ก่อน วอร์มก่อน อืมอืม